คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลานชายธาตุยาคนนี้หน่อย
วันจะเอาไปซื้อยาบ้า ล่าสุดนะคะมันมีภาพจากกล้องวง ครับ
จรปิดซึ่งหลานสาวอีกคนนี่แหละติดเอาไว้
เพราะรู้เดี๋ยวเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

งาน ฉันภูเก็ต บอกให้อย่าร้องขอ

ไม่สายมันคิดสายแบบนี้ได้ไง

ถือมีดยืนจังก้าอยู่แบบนั้นแล้วที่เราต้องเบลอเอาไว้ตรงมุมฝั่งขวาคุณเห็นไหมคะ
นั่นคือเด็กน้อยอายุเพียงห้าขวบอยู่ในเหตุการณ์แล้วเห็นแบบนี้ตลอดเวลา
แถมเขายังเดินเข้าไปตบหัวหลานจนคว่ำด้วยนะคะครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือกล้องมุมจรปิดในบ้านหลังนี้บันทึกพฤติกรรมของหลานชายรายนี้ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าเป็นธาตุยาถือมีดยืนจังกล้าคูจะฆ่าปาดคอยายแท้ของตัวเองที่เลี้ยงมา
ขอเงินยายยายไม่มีให้ก็ขอแล้วขออีกในมือเนี่ยกำมีดเอาไว้แน่นเลยนะคะครับ
น่ากลัวนะคะภาพนี้สุดท้ายเนี่ยมีคนแจ้งตำรวจมาตรวจสอบแต่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายครั้ง
เวลาตำรวจมาตรวจสอบทีไรก็ได้แต่ตักเตือนหลานชายคนนี้สุดท้ายก็กลับมาก่อเหตุแบบนี้อีก
ล่าสุดช่วงเช้านะคะเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยอย่างที่บอกตบหัวหลานห้าขวบอู้หลานสาวตัวเล็กๆกำลังจะไปโรงเรียนจนหงายหลังล้มด้วยซ้ำเด็กเนี่ยหวาดกลัว เลยค่ะ ครับเนี่ย
อย่างที่บอกว่ามันเกิดเหตุการณ์หลายต่อหลายครั้งนะ ผู้ชายคนนี้ทำทั้งกับยายทำทั้งกับหลานตัวเองนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปดูในห้องอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะในห้องที่เกิดเหตุนะตอนที่ผู้ชายคนนี้ถือมีดไว้นะ
ยายก็พยายามใจดีสู้เสือในการที่จะเถียงกับหลานเหมือนกันยายบอกแบบนี้บอกว่ามึงจะมาว่าว่ามึงเลี้ยงกูได้ยังไง
กูเนี่ยเลี้ยงมึงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ขออภัยพูดแบบนี้เลยนะตอนยายนั่งและยายพูดกับหลานเนี่ย อืม
อย่ามาหาว่าหลานเนี่ยเลี้ยงยายยายเนี่ยเลี้ยงนะครับ คุณผู้ชมโชคยังดีนะตรงที่ตัวผู้ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่เอามีดขึ้นมาฟันนะนะ
แล้วดูสิครับภาพที่ทำร้ายหลานอายุตัวน้อยเนี่ยก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะแล้วถ้าเรามีบุคคลแบบนี้อยู่ในครอบครัวจะทำยังไง
เรื่องราวนี้เนี่ยน้องสาวของคนก่อเหตุก็คือหลานสาวของยายนั่นแหละที่อยู่ในคลิป ก็คือเอาคลิปนี้มาจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้ที่บ้าน เพราะรู้ว่ามันจะต้องมีเหตุแบบนี้ แล้วก็เอามาร้องเรียนกับสื่อค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเธอระบุไว้แบบนี้ว่าเกิดขึ้นที่ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดที่จังหวัดกาฬสินธุ์อยากจะขอความกรุณาให้สื่อเนี่ยนำเรื่องนี้ไปเผยแพร่แล้วอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยค่ะ
เพราะเขาบอกว่าตัวพี่ชายเนี่ยติดเหล้าแล้วก็เสพยาคลั่งยาอารวาสทำลายทรัพย์สินอยู่ภายในบ้านบ่อยครั้ง
ออกมาทำได้แค่ตักเตือนเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
บอกว่าช่วยเธอหน่อยเถอะล่าสุดทีมข่าวของเราไปตรวจสอบไปที่บ้านเลยค่ะ
ไปเจอกับคุณยายคำจันยานไกลอายุหกสิบเก้าปีไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับยาย
เอาจริงนะยายจะเข้าไปอะยายไม่คือนักข่าวของเราอะ
ยังไม่กล้าบอกเลยไม่ แสดงออกว่าตัวเองเป็นนักข่าว ค่ะ
เพราะหลานชายยังอยู่ในบ้านแล้วต้องพูดลักษณะเหมือนตัวเองเป็นช่าง
มาซ่อมกล้องวงจรปิดมาเช็คสภาพกล้องลักษณะตอนนั้นเนี่ย
ตัวนายคนก่อเหตุหลานชายของยายก็ยืนฟังอยู่ด้วยนะแล้วพอจังหวะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ยายก็เลยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราได้ฟังว่าบ้านหลังนี้อยู่กันหกคนจริง
ทะเลาะกันอย่างที่เห็นในคลิปเลยยายกลัวมากหลานชายคนนี้ชอบมาขอซื้อยาบ้าไปเสพแต่
ยายจะใช้คำว่ามันชอบมาขอซื้ออาหารเม็ด

วันไหนไม่ได้ก็จะอารวาสทำลายข้าวของ
ยังไม่ถึงเที่ยงขอเงินไปแล้วร้อยสี่สิบบาทวันที่นักข่าวไปถึง
ลักขโมยทุกอย่างไปแลกยาบ้าเอามาเสพ
แล้วยายยายจะทำยังไงยายอยากให้ใครมาช่วยยายบอกสิ

ครูค่ะ มีดถือมีดพร้อม มีดแต่ว่าพอมีดดวงใหญ่ดอก
ว่าผู้คานั้นแทบทุกเมื่อ

บางนี่ว่าเป็นยังบางนี่มาขี่รถไป
อืมสุดยอดเลยตบหลานหัวหลานน้ำ
ค่ะมาบ้านนี้ ว่าหลานเรายากตบได้ดังใจนั่นข้างของเฮียน
ซ่านของ รักเอาไป แลกยามาเขาเมื่อหลายแล้วแม่เขาก็อยากให้เขาไปรักษา
อยากให้เจ้าอยู่ ยายบอกใครก็ได้อยากให้เอาหลานไปรักษาหน่อย
อยากให้หลานหายนะคะ

มีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนจริง
สงสารยายนะเพราะต้องเลี้ยงดูหลานเล็กอยู่คนเดียว

ถ้าเป็นข่าวอย่างนี้แล้วอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ด้วยค่ะ ครับ